คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของการจราจรในการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานคร
มาตรวจสอบเส้นทางมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครครับ
ประชาชนเริ่มเดินทางกลับมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
เข้ามากรุงเทพเตรียมพร้อมหยุดพรุ่งนี้วันหนึ่งก่อน
แล้วก็ทำงานวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนนะครับ
มาดูว่าตอนนี้เส้นไหนเริ่มติดสะสมกันแล้วนะครับทั้งมิตรภาพทั้งเอเชียเป็นอย่างไร
ไปดูภาพรวมกันกับคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
รายงานสดมาจากกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับ

หลายเส้นทางในขณะนี้นะคะก็ได้มีปริมาณรถติดสะสมแล้วค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะได้มีปริมาณลดน้อยลงค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจทางหลวงค่ะก็ได้มีการ
เปิดการจราจรพิเศษนะคะเพื่อที่จะ ขยายช่องทางค่ะ
ให้การจราจรในช่วงเย็นในช่วงค่ำของวันนี้นะคะ

หลังวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงการไปหลายวันประชาชนได้ทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อเตรียมตัวทำงานในวันพรุ่งนี้และวันจันทร์ส่งผลให้การจราจรบริเวณถนนมิตรภาพช่วงลอยต่อจังหวัดนครราชสีมาถึงจังหวัดสระบุรี
มีปริมาณรถมากและเต็มพื้นที่ในบางจุดค่ะโดยเฉพาะบริเวณต่างระดับสี่คิ้ว
ซึ่งตำรวจทางหลวงนะคะก็ได้มีการเปิดช่องทางพิเศษตั้งแต่ช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสาม
ถึงกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบแปด เพื่อรับรถที่เข้ามาเพิ่มจากจังหวัดชัยภูมิและบุรีรัมย์
ตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะซึ่งแม้ว่าในภาพรวมนะคะ
บริเวณจังหวัดสระบุรีมุ่งหน้าอำเภอวังน้อยค่ะ ส่วนถนนเส้นมอเตอร์เวย์ตะวันออกนะคะ
หน้าด่านเก็บทางผ่านธัญบุรีก็ได้มีถนนหนา
ก็ได้มีปริมาณรถหนาแน่นตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เนื่องจากเป็นจุดที่รถจากหลายเส้นทางแต่ก็สามารถเคลื่อนตัวได้ดีค่ะ
ขณะที่ส่วนถนนเพชรเกษมสายล่องใต้จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ขึ้นมาจนถึงบายพาสชะอำเข้าแยกวังมะนาวก็ยังคงเคลื่อนตัวตามกันได้เรื่อย
ส่วนถนนสายเอเชียทางภาคเหนือนะคะช่วงจังหวัดพยาวมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดพิษณุโลก
รถก็สามารถเคลื่อนตัวได้ดีแต่ช่วงจังหวัดนครสวรรค์ปริมาณรถหนาแน่นมากขึ้น
ขณะที่การตรวจสอบสภาพการจราจรและการบริหารรถติดสะสมนั้น
ตำรวจทางหลวงค่ะก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่คอยเช็คกล้องวงจรปิดจำนวน สามสิบสอง ตัวทั่วประเทศ
และจะมีวิทยุออนไลน์ถึงตำรวจพื้นที่ทั่วประเทศในการสั่งปิดช่องทางพิเศษ
และระบายรถติดสะสมซึ่งหากพบว่ามีปริมาณรถมากและเคลื่อนตัวได้ช้าลงนะคะ
ก็พร้อมที่จะคอยเฝ้ารายงานอุบัติเหตุหรือสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
พลตำรวจตีสมชายเกาสำราญผู้บังคับการตำรวจทางหลวงบอกว่า
สภาพการจราจรบนเส้นทางหลักจากหลายจังหวัดที่มุ่งเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ดีในทุกเส้นทางโดยจะมีปริมาณมากในบางช่วงเท่านั้น
ซึ่งเนื่อง เนื่องจากการซ่อมแซมการจราจรทางหลวงได้เสร็จสิ้นไปจำนวนหนึ่งแล้ว
ในส่วนของสถิติการเกิดอุบัติเหตุตามเส้นทางต่างนั้น
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงระบุว่าจำนวนของอุบัติเหตุนั้นได้ลดลงจากปีที่ผ่านมา
ซึ่งก็ได้ยืนยันว่าจะดำเนินการตามมาตรการป้องกันอย่างสุดความสามารถค่ะ

ในขณะเดียวกันนะคะทางตำรวจทางหลวงเองก็ได้มีการวางกำลังตามจุดต่างๆอย่างต่อเนื่องทั้ง สี่สิบเจ็ด จุดอีกด้วยค่ะ
หลายคนที่เตรียมตัวจะออกเดินทางในช่วงกลางคืนนี้นะคะ
ก็จะต้องมีการเตรียมตัวค่ะทั้งสภาพร่างกายและสภาพรถให้พร้อมก่อนออกเดินทาง
หากเหนื่อยล้าหรือต้องการการพักผ่อนนะคะ
ก็สามารถแวะได้ที่จุดบริการประชาชนบริเวณตำรวจทางหลวงค่ะ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมที่เดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครตามเส้นทางต่างๆ

ติดไม่ติดมีทางเลี่ยงอย่างไรบ้างนะครับ